เอาบ้านแล้วลูกลูกเดี๋ยวไปไปไป เร็วเร็ว เผาบ้าน เข้าเข้าเร็วเข้ามาอีกเข้ามาอีก เข้าไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปลูกน้ำเข้าไปเข้าไปอย่าอย่านะ วางมือเลยนะอย่าอย่า จับเลย อย่านะ อย่า เอาเลย จับเลย
จับเลย ใจเย็น รีบรีบมารีบมาเลย ล็อกตัวอยู่คุ้มข้าง
แถวบ้านเนี่ย เออ ล็อกแล้วล็อกแล้ว เออมามา ล็อกแล้ว